ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่กำแพงเพชรหน่อยนะฮะ
น้องชายเนี่ยใช้ปืนยิงพี่ชายจนเสียชีวิต
แต่ว่าเขาอ้างว่าเขาต้องการยิงขู่
พี่ชายเขาป่วยมีอาการทางจิตเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้ว
ก่อนจะเกิดเหตุมีเพื่อนของน้องชายคนเล็กมาที่บ้าน
แล้วพี่ชายเนี่ยคนตายเนี่ยเป็นพี่คนโตนะ
เอาอาวุธปลายแหลมเนี่ยจะไปไล่ทำร้ายเขา
ต้องเอาปืนมายิงขู่นะฮะสุดท้ายเนี่ยพี่เสียชีวิตนะครับ
บอกเขายิงอย่างนี้นะฮะแต่กระสุนมันเข้าร่างพี่ชายนี่เสียชีวิตเลยนะครับ
คนก่อเหตุชื่อมานพคำพิโลชัยนะครับ

แล้วก็เนี่ยชี้จุดต่างให้กับตำรวจดู ที่เขายิงนายนิคมอายุ สี่สิบหก ปีเป็นพี่ชายแท้
เป็นพี่คนโตจนเสียชีวิต โดยบอกว่าตั้งใจแค่จะยิงขู่เท่านั้น ตำรวจคุมตัวมาทำแผนประกอบ
คำรับสารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับอาวุธที่ใช้คือปืนลูกซองยาวนะฮะ บ้านอยู่ที่หมู่เก้าบ้านหนองปลือตำบลสักงามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร นี่นะฮะ ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
สพคลองลานมาตรวจสอบพบศพนายนิคม นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่บ้าน
ไม่สวมเสื้อนะฮะนุ่งเกงขาสั้นสีดำ แล้วห่างจากศพของเขาประมาณสิบเมตร
มีจักรยานยนต์ล้มอยู่คันหนึ่ง เบื้องต้นเนี่ยพบว่านายนิคมถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าที่ใบหน้า
หน้าอกแล้วก็หน้าท้องรวมทั้งที่ขาด้วยนะครับคาดว่าจะเป็นกระสุนลูกปลายนี่ฮะ
แต่ว่ามานพคนยิงเขาบอกเขาถือปืนแค่ระดับเอว แต่นี่มันพุ่งกระจายไปเนี่ยเข้าถึงใบหน้าเลยนะฮะ ค่ะ
จากการสอบสวน ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ มีเพื่อน ของน้องชายคนเล็ก เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาหาที่บ้าน แต่ว่ามานพ คนก่อเหตุเนี่ยนะฮะที่เป็นคนยิงเนี่ย นะครับเขาเขาอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่ามีน้องชายคนเล็กอีกคนนึงเพื่อนก็มาหาน้องชายคนเล็ก ทีนี้พอขากลับเนี่ย
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์กำลังจะกลับ ปรากฏว่าผู้ตายก็คือ นิคมนะที่เป็นพี่คนโต
ดักรออยู่ข้างทางถืออาวุธปลายแหลมยาวสักสิบห้านิ้วได้อยู่ในมือด้วย
แล้วอยู่เนี่ยวิ่งเข้าไปจะไปแทงเพื่อนของน้องชายคนเล็กที่เขาขี่จักรยานยนต์มาหา
ชื่อพงพิสิทธิ์นะฮะ จนต้องทิ้งรถแล้วก็วิ่งตะโกนขอความช่วยเหลือ
ทำให้มานพที่เป็นพี่คนกลางเนี่ยเขาเอาปืนออกมา แล้วก็วิ่งออกมานะฮะเพื่อจะไปช่วย นะครับ
โดยเอาปืนออกมาขู่ให้พี่ชายเนี่ยหยุดแต่พี่ชายเนี่ยกลับวิ่งเข้าใส่เขา
เขาบอกว่าเขาเลยต้องยิงขู่ไปนัดหนึ่งค่ะแต่ไอ้กระสุนนัดหนึ่งอะมันโดนพี่เข้าไปเนี่ย
ล้มลงเสียชีวิตคาที่เลยนะครับพงพิสิทธิ์ที่เป็นเพื่อนของน้องชายคนเล็ก
ขี่จักรยานยนต์มาหานี่คนนี้นะฮะเขาบอกเขาเป็นพยานในที่เกิดเหตุได้
เขาก็ขี่รถมาหาเพื่อนนะซึ่งเป็นน้องชายคนเล็กของคนตายกับคนก่อเหตุ
ระหว่างเกิดเหตุนี่คือกำลังจะกลับบ้านแล้วนี่ฮะเขาบอกผู้ตายเนี่ย
ดักรออยู่ที่ถนนหน้าบ้าน แล้วถือมีดเนี่ยวิ่งไล่จะแทงเขา
เขาต้องทิ้งรถนะฮะรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่
วิ่งขอความช่วยเหลือแล้วนายมานพก็ถือปืนออกมาช่วย
ก็เขาวิ่งจะไล่แทงผมผมก็เลยต้องทิ้งรถแล้วก็เรียกเรียกให้พี่เขาออกมาช่วยมาดู
พอพี่เขาก็เอาปืนออกมาขู่ผมก็หยุดอยู่ตรงนี้รอดูว่าเขาจะยังไง
เขาก็ยังวิ่งจะมาแทงผมเขาเลยยิงสวนไปออกมาก็แค่นั้นนะครับ

ผมไม่รู้จักไม่รู้จักกับคนตายไม่สนิทกับคนตายแต่รู้จักว่าเป็น น้องชายเขา
ครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหากันด้วย ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
อยู่ก็จะมาไล่แทงเลยใช่
ส่วนนายมานพคนยิงนะครับบอกว่าตัวเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยคิดแล้วว่าคงจะเป็นพี่ชายนั่นแหละที่ไปก่อเรื่องแล้ว
เพราะว่าพี่ชายมีอาการจังจิตเวทแล้วก็มักจะไป มีเรื่องมีราวในการทำร้ายอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เลยเข้าไปหยิบปืนในบ้านแล้วก็วิ่งออกมาดู
ตอนนั้นเห็นพี่ชายกำลังไล่ทำร้ายเพื่อนของน้อง
พยายามเข้าไปห้ามแล้วแต่เขาไม่ฟังก็เลยต้องยิงขู่ออกไป

สามปีนะครับบอกว่า
นิคมลูกชายคนโตเขามีอาการทางจิตเวทมาสิบ
ไปโรงพยาบาลทีไรเขาหนีกลับมาบ้านทุกทีนะฮะ
คือตอนนี้เดิมเนี่ยเคยอยู่ด้วยกันทั้งหมด
แต่ทีนี้พอลูกชายคนโตอาการทางจิตกำเริบขึ้น
ชอบทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวด้วย
พ่อก็ต้องแยกบ้านออกไปแล้วเขาก็อยู่กับน้องชาย
พ่อก็บ้านมันก็อยู่กับมันก็อยู่ไม่ได้นะถึงได้ย้ายมาปลูกอยู่นี่ พ่อคิดไหมว่าวันหนึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
คิดเหมือนกันวันหนึ่งมันต้องมี
ไม่พ่อตายก็แม่ตายพี่น้องตายแล้ว
ก่อนนี้ที่ว่าจะมาเอาไปโรงพยาบาล
เอารถอะไรนะรถรอปภรถอะไรนะมา
ไปทุบกระจกเขาเขาก็ยิงถูกนี่
ก็เอาไว้โรงพยาบาลอะ อืม
พอไปรักษาก็หนีออกมาหนีออกมา

ก็ยังมีพฤติกรรมแบบนั้นตลอดนะ ตลอด ยังมาทุบพ่อทุบแม่อยู่นั่นเรื่อยแล้ว คดีนี้นะครับ

คลองลานตอนนี้ได้แจ้งข้อหากับนายมนพคนก่อเหตุนะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ เดี๋ยวศพจะส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกทีนึง ส่วนจะขู่จะป้องกันตัวอะไรยังไงก็ต้องไปว่ากันในกระบวน ค่ะ